ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการทำบุญตักบาท
เนื่องในวันวิสาขบูชาเราก็มีบรรยากาศเด่นๆในแต่ละพื้นที่
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พร้อมรายงานสดมาในหลายจุดเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดตากกันก่อนค่ะ
ที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าปิดสะพานตักบาตรกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
พุทธศาสนิกชนนับพันคนร่วมงานสารสัมพันธ์สองแผ่นดิน
มิติพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชา
ที่บริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยพม่าบ้านริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หลังจบพิธีมีพระพิสุขสงฆ์จากฝั่งจังหวัดเมียวดีและฝั่งไทย
จำนวน เก้าสิบ รูป เดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง
จากฝั่งเมียวดีมายังฝั่งไทยและจากฝั่งไทยไปฝั่งเมียวดี
ซึ่งการตักบาทในครั้งนี้นะคะต้องปิดสะพานตั้งแต่ช่วงเช้า
จนกว่าพิธีการจะเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องศรนะคะ พันเอกพงศธรบุญฟู
ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สาม
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็นำกำลังพล
แล้วก็ชาวบ้านคอนพึ่งอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
เดินเวียนเทียนรอบอุโบสถที่วัดขอนพึ่ง
ซึ่งเป็นวัดที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก ให้การอุปถัมภ์
ซึ่งเพื่อเป็นพุทธบูชาให้เกิดความรักความสามัคคี
ระหว่างข้าราชการและประชาชน
จากนั้นก็ร่วมกันทำบุญถวายสังขทานแด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะ
ส่วนพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมนมัสการและถวายเทียนต้นพึ่ง

โดยนำต้นพึ่งไปเข้าแถวเพื่อรอถวาย
ที่บริเวณทางขึ้นพระธาตุศรีสองรักเป็นแถวยาวเลยนะคะ
โดยผู้หามต้นพึ่งต้องเป็นผู้ชาย มีทั้งผู้เท่าผู้แก่และวัยรุ่น
มีเจ้าพ่อกวนและแม่นางเทียมผู้นำด้านจิตวิญญาณ
รวมถึงส่วนราชการนำขบวนเชิญต้นพึ่งขึ้นถวายพระธาตุ
พร้อมทั้งเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุสามรอบนะคะ แล้วก็นำไปวางถวายภายในกำแพงแก้ว
แต่เนื่องจากประชาชนและผู้ศรัทธาที่มีเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้บางคนอาจเข้าไม่ถึงองค์พระธาตุก็เลยใช้วิธีโยนสุ่มเข้าไป
ใกล้องค์พระธาตุให้มากที่สุดนะคะ
จากนั้นก็มีขบวนแห่นาคตามประเพณีที่สืบทอดกันมา
จำนวน สามสิบห้า รูปตามความเชื่อว่าหากบวชในลานพระธาตุแห่งนี้
ในวันเพ็ญเดือนหกแล้วจะได้กุศลแรงยิ่ง
เมื่อบวชเสร็จก็แยกย้ายไปจำวัดตามภูมิลำเนาค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะไปดูที่จังหวัดยาลากันบ้างนะคะ
วัดเมืองยาลาพุทธศาสนิกชนกว่าสองร้อยคน
ก็ร่วมกันทำบุญตักบาทแด่พระพิสุสงฆ์
แล้วก็ร่วมกันเวียนเทียนรอบอุโบสถ
ท่ามกลางการคุมเข้มของทหารตำรวจแล้วก็อาสาสมัครรักษาดินแดน
ที่ก็คอยดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งในแล้วก็บริเวณโดยรอบของวัด

เพื่อว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้หวังดีนั้นลักลอบเข้าไปก่อเหตุร้าย
โดยที่จังหวัดยาลากำหนดให้วัดในพื้นที่เสี่ยง
ทั้งอำเภอรอบนอกและอำเภอเมืองจัดกิจกรรมเวียนเทียน
ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยแก่พุทธศาสนิกชน
ที่จะร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมที่วัดมากที่สุดค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆ
ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศนะคะ